แต่พรุ่งนี้อย่างที่เราบอกจันทรุปราคาเนี่ยนะ บางคนที่เขาเชื่อเนี่ย อื
ถึงขนาดว่าถ้าสมมติคุณมีพระพุทธรูปฉันเคยไปอินเดียอย่างเงี้ยถ้าเจอ
เขาเอาผ้าดำมาคุมเลยนะ โดยเฉพาะ คุมพระพุทธรูปเลย
คนที่เกิดราศีเมษกับราศีตุลเพราะสองราศีเนี้ยถ้าหมอช้างหรือใครก็แล้ว
แต่เขาจะบอกมาเสมอว่าคุณโดนลาหูมาตลอดอยู่แล้ว ราศีกรกฎเอ้ย
หนุ่มเนาะก็จะเริ่มมีอาการป่วย นะ เนี่ยไออยู่ตลอดเนี่ย
แต่ไม่ตายมันแต่เริ่มป่วยเธอพี่หนุ่มกรกฎแต่ลักษณะราศีตุลใช่ไหม
ใช่ อืม อ๋อเหรอเธอโดนน่ะอย่างเนี้ย เนี่ยเขาบอกโอเคละ
ปลายเดือนตุลาเนี่ยดวงจะวุ่นพอสมควรเมษกับตุลซึ่งตอนนี้มันก็ถือว่าปลายเดือนอยู่
แล้วก็จะช่วงส่งท้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเรื่องงานแถมมีการเดินทางมากขึ้น
ชีวิตต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันส่งผลให้เกิดความผิดพลาดหงุดหงิด
ใจร้อนเป็นช่วงสั้นแค่ปลายเดือนคือผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปก็จะดีขึ้นแล้ว
สองราศีนี้นะครับตามความเชื่อเนี่ยเขาก็เลยบอกเอาละ
จันทรุปราคาเนี่ยเป็นการลาหูอมจันทร์หรือเปล่า
พรุ่งนี้ปกติเราจะไห้ลาหูกันเราจะไห้กันวันพุธพุธกลางคืน
แต่พรุ่งนี้มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
คือลาหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคาแบบเต็มดวงตั้งแต่บ่ายสาม
ใกล้ใกล้ถึงสามทุ่มเขาก็เลยบอกว่าความเชื่อเนี่ย
พระราหูเนี่ยจะมีอำนาจในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เหมาะกับการสวดบูชาก็แน่นอนฮะของดำดำอืม
ที่เขาไหว้กัน เนาะแล้วก็สวดบทลาหูสิบสองจบหรืออะไร
หรือถ้าสมมติคุณมีโอกาสก็ ลองไหว้ราหูดู แสดงว่าบางคนก็ไหว้พรุ่งนี้ก็มีใช่ไหมคะอืม แต่ก็ต้องไม่รู้แต่บางคนก็แล้วแต่ความเชื่อ เนาะ เขาบอกว่าบางทีมันก็จะทำให้แบบ อืม
แต่ดีที่สุดคือทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายอืม
เกี่ยวกับโรงศพหรืออะไรอย่างเงี้ยจะดีขึ้น ใช่ไหมแม่
บริจาคเลือดหรือบริจาคเลือดเอ่ย
หรือแบบว่าทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจะดี อืม
บริจาคเลือดดีที่สุดใช่เขาบอกว่าบริจาคเลือดหรือไปขูดหินปูนให้เลือดมันออกอะ
โอเค นึกออกป่ะเหมือนสะดอกเคาะไปอะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่